วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุหนุ่มช่างเครื่องจักรกล

กับรถโม้ปูนที่จังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
แล้วก็เสียชีวิตติดคาซากรถ
กู้ภัยต้องใช้รถยกเคลื่อนย้ายรถทั้งสองคันออกจากกันก่อนนะครับ
จึงสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ที่ชนประสานงากับรถโม้ปูนอย่างจัง
บนถนนด้านหลังสวนอุตสาหกรรมโรจนะ
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สภาพรถกระบะด้านหน้าพังยับเยิน

พบนายสุรสิทธิ์วันทองอายุ สี่สิบเก้า ปีชาวสุพรรณบุรี

ลูกจ้างประจำกรมชลประธานเสียชีวิตอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
กู้ภัยอายุทยารวมใจต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
งัดซากรถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
คนขับรถโม้ปูนคู่กรณีระบุว่า
ขับรถโม้ปูนมาจากอำเภอบางปะอินมุ่งหน้าอำเภออุทัย
ส่วนผู้เสียชีวิตขับรถกระบะตามหลังรถกระบะอีกคัน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
รถของผู้เสียชีวิตหากหลบรถคันหน้า
ล้ำเข้ามาในเลนของตนจึงพุ่งชนอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่รถวิ่งไปมาอยู่สองฝากถนน

วิ่งมาด้วยความเร็วในช่องทางด้านขวา
เสียหลักชนป้ายสะพานอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเชิงทางขึ้นสะพานพระราม ห้า
ถนนนครอินทร์ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจสพบางศรีเมืองและกู้ภัย
สภาพพังยับเยินแทบไม่เหลือเขาโครงเดิม
ห่างออกไปเล็กน้อยพบนายอธิภาคทองปลิว
อายุสิบแปดปีชาวปฐุมธานีคนขับขี่เสียชีวิต
ในสภาพศพศีรษะหลุดออกจากร่าง
กระเด็นไปตกอยู่กลางถนนโดยมีหมวกกันน็อกตกอยู่
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์
มาจากแยกบางสีทองมุ่งหน้าขึ้นสะพานพระรามห้าด้วยความเร็ว
จู่เกิดเสียหลักพุ่งชนกับเหล็กกั้นเกาะกลาง
ก่อนจะลอยไปกระแทกกับป้ายชื่อสะพานจนศีรษะขาด
ส่วนความคืบหน้าภารกิจการค้นหานายสมภูลภูมองชัย
หรือลุงก้อยวัย ห้าสิบเก้า ปี ที่พลัดหลงกับเพื่อนบ้าน
ขณะเข้าไปเก็บเห็ดในป่าเขตอุทยานแห่งชาติภูพาน
ตำบลสร้างค้ออำเภอภูพันธ์จังหวัดสกลนคร
รอยต่อของจังหวัดกาลสินตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
วันนี้กองอำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายทั้งสองจังหวัด
จัดกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า ห้าร้อย นาย
เดินเท้าปูพรมค้นหาพื้นที่เป้าหมาย สิบ จุด
กระชับแถวการค้นหาให้แคบลงเพื่อลดช่องว่างของพื้นที่
ท่ามกลางความหวังของครอบครัวลุงก้อย ที่นิมนต์พระเกจิชื่อดังสองรูป
จากสกลนครและกาลสินมาทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา
และนำตุ๊กตามาทำพิธีแลกตัวลุงก้อยอีกครั้ง
คล้อยหลังการทำพิธีไปไม่กี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาแจ้งว่า
พบลุงก้อยอยู่กลางป่าในพื้นที่บ้านโป่งนกแซว
ตำบลดินจีอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสิน
ติดกับเทือกเขาภูพานในสภาพอิดโรย
จึงนำตัวออกจากป่าและส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกาลสินทันที
ท่ามกลางความดีใจของญาติญาติและเพื่อนบ้าน
ที่เดินทางมาเฝ้ารอข่าวดีตั้งแต่วันแรกที่ลุงก้อยหายตัวไปด้วยใจจดจ่อ

ลุงก้อยซึ่งสามารถพูดคุยได้ปกติเปิดเผยว่า

ได้กินปลีกล้วยและผลไม้ในป่า
ดื่มน้ำจากลำทานเพื่อประทังชีวิต

ค่ำไหนก็จะหาที่หลับนอน
ผมยังคิดว่าผมจะไม่ได้กลับมา
อืมต้องได้กลับเลยทุกคน

กลัวกลัวตกเนี่ย
กลัว ทั้งที่ผมไม่ได้กินข้าวเลย

หน้าผาก็ประมาณ เจ็ดแปดเมตร
แม้ว่าโชคดีที่ลุงก้อยจะได้รับการช่วยเหลือออกจากป่าเทือกเขาภูพานได้อย่างปลอดภัย
แต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับชาวบ้านที่จะเข้าไปหาของป่า
โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนได้เป็นอย่างดี